ช่วงแรกแบบนี้นะครับฝากเตือนภัยในเรื่องของขโมยขโจรนะเนาะ
คือเราเคยเล่าข่าวไปแล้วจริงก็หลายวันนะ
จังหวัดชนบุรีนะครับที่มีตลาดแห่งหนึ่งนะครับ
ถูกขโมยเนี่ยเข้าไปขโมยทรัพย์สินหรือของมีค่าของพ่อค้าแม่ค้า
เอามาวันนี้จับได้แล้วครับ
ให้ดูภาพเก่ากันก่อนนะ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ เป็นภาพในขณะที่ชายคนหนึ่งครับกำลังเดินป้วนเปี้ยนภายในตลาดสดบ่อวินตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ลักษณะเนี่ยก็โดนแบบด้อมๆมองๆคือหาจังหวะแหละจะขโมยของนะครับ ในช่วงเวลาสักสองทุ่มครึ่งของวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาและเมื่อวันที่แปดธันวาคมพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดบ่อวินเขาก็ไปแจ้งความทันทีกับ พี่ๆตำรวจ ว่า ทรัพย์สินของเขาเนี่ยถูกขโมยไปหลายรายการและไปดูค่ะ ก็ชี้ ชี้เมื่อกี้ จอดตรงไหน มันลุกออกมา ภาพจากกล้องวงจร
เหตุการณ์นี้ที่เห็นในภาพนี่แหละครับที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สี่ธันวาคมเขาก็คาดกันว่าชายคนนั้นแหละเป็นคนขโมยของไป ล่าสุดครับวันที่เก้าธันวาคมนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่พ่อค้าแม่ค้าเขาไปแจ้งความเอาไว้ตอนนี้สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายเอาไว้ได้แล้วนะครับโอ้โหไม่ใช่คนไกลเลยเขาบอกว่าเป็นพ่อค้าในตลาดแห่งนี้นี่แหละตามภาพผู้ชายคนนี้โอ้โหโดนล็อกตัวเลยเห็นไหม แล้วยังไง ค่ะ